คุณผู้ชมครับกลับมาที่หน้างานที่สารเคมีรั่วไหล
ที่ผมรายงานไปเมื่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ต้องบอกว่าสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเรากลับเป็นปฏิหาร
ก็คือว่าหลังจากที่เราจบการรายงานสดเมื่อสักครู่นี้
เจ้าหน้าที่มีการระดมฉีดน้ำแล้วก็โฟมเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะฮะ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าไปทำการปิดวาล์ว
แล้วก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลยืนยันจากกลุ่มไลน์ของพี่ๆกู้ภัย
ในห้องร่วมกระตันยูนะครับที่มีการรายงานว่า
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย
ก็คือว่า ทางศูนย์เนี่ยมีการรับแจ้งจากรองผู้อำนวยการ
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
ว่ามีการควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วก็เพลิงเนี่ยได้สงบลงแล้ว
แต่บรรยากาศด้านในเนี่ยจะเห็นว่า แม้ว่าไฟเนี่ยจะดับลงนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าในส่วนของพี่กู้ภัยที่อยู่ด้านใน
เนี่ยเขายังไม่ มั่นใจในระบบว่ามีการควบคุมอะ
ก็คือมีการฉีดน้ำแล้วก็ฉีดฟุมเนี่ย
เลี้ยง บริเวณที่มันมีเปลวไฟเนี่ยปะทุ ตั้งแต่ช่วงตีสามจนถึง
ก่อนที่มันจะดับลงนะก็คือมีการฉีดน้ำเลี้ยงแบบนี้
เพื่อให้มันอยู่ในระดับที่แบบว่าควบคุมเอาไว้ได้จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย การทำงานของพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ย
ผมจะสังเกตนะฮะหลังจากที่ เปลวไฟสงบลงเนี่ย
นัยยะที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราสังเกตเห็นก็คือว่า
มันจะมีการลำเลียงอุปกรณ์ในการกู้ภัยเนี่ย
ค่อยมีการลำเลียงออกมาทีละชิ้นสองชิ้นนะฮะ
แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปราการเองเนี่ย
รวมถึงหน่วยงานท้องถิ่นในจังหวัดเนี่ย
ก็ได้มีการประชุมแล้วก็อยู่ที่หน้างานตลอดเวลา
จนตอนนี้เนี่ยแม้ไฟจะดับลง

ซึ่งมันแตกต่างจากภาพที่เราเห็นกันมาตลอดทั้งวันนะครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย

โดยเฉพาะมันจะมีจุดที่น่ากังวล
ก็คือจุดตรงที่มีรถของพี่กู้ภัยอยู่ข้างในครับ
น้ำตรงนี้เนี่ยเขาบอกเป็นจุดที่มีสารเคมีเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ

เอาละนะฮะนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่
ส่วนความชัดเจนเรื่องของการควบคุมเพลิงที่นี่เนี่ย
จะร้อยเปอร์เซ็นต์และสงบสงบลงในช่วงเวลาใดเนี่ย
เดี๋ยวรอทางผู้ว่าราชการจังหวัดของสมุทรเนี่ย
จะออกมาแถลงข่าวแล้วก็ให้ข้อมูลนี้อีกครั้งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้ว

คือเจ้าหน้าที่เนี่ยแม้จะควบคุมได้แล้วแต่ยังคงคอยฉีดน้ำฉีดโฟม

เบื้องต้นเหตุไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยยี่สิบชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาที นะครับ